ต่อที่สิ่งสวยงามกันบ้างดีกว่าค่ะ
เป็นแบบว่าดีกรีระดับนางเอกท็อปของประเทศไทยเรา
ไปร่ายรำพี่นุ่นวรนุชนะคะ
แต่งตัวครบองค์ทรงเครื่องค่ะ
ร่ายรำต่อหน้าพระพิคเนธ
อันนี้เขานับถือสุดหัวใจอยู่แล้วนะคะ

ดิฉันบอกเลยนะว่าขนลุกเลยคุณผู้ชม
อันนี้กำลังเจิมเลยเขาเรียกว่าอุณาโลม
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นปฐมแห่งยันแห่งยันทั้งปวง
มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยคุณผู้ชมค่ะ
สังเกตไหมเขาจะทำสัญลักษณ์นี้
ขึ้นบ้านใหม่ รถใหม่เจิมซะหน่อย

พี่นุ่นวรนุชเนี่ยเขาเป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะ
แต่งองค์ทรงเครื่องออกมาไล่รำโชว์ความอ่อนช้อย

เครื่องชุดเครื่องหัวคุณผู้ชมบอกเลยว่าครบปังอลังการสุด
ดูแล้วอย่างกับนางในวรรณคดี
เป็นความสวยแบบว่าสวยทุนเดิมอยู่แล้วอย่างนี้
พอได้แต่งแบบนี้เข้าไปบอกเลยว่าโอ้โห
งดงามเป็นที่สุดมันลงตัวคลอมพีชมาก
อยากจะเห็นผลงานละครที่แม่นุ่นนะสวมบทบาทเป็นนางรำอีกสักครั้งหนึ่ง

บอกเลยนะว่าโผล่นางเอกที่แต่งชุดไทยสวย
ต้องมีพี่นุ่น ไม่ กี่ครั้งก็กี่ครั้งโอ้ จริงๆจริง ยืนหนึ่งเลยอะ อืม
งานนี้ค่ะพี่นุ่นเนี่ยรำฉุยฉายพรามค่ะ
เพื่อบวงสวงพระพิคเนตที่พระราชวังบวรสถานมงคลวังหน้า
สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะเธอนั้นได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความใน เฟซบุ๊กนะ
บอกว่าขอให้ความสิริมงคลจงเกิดกับลูกและกรยานมิตรของลูกทุกคนเลย
ด้วยความที่ทำงานด้านนี้ค่ะเธอก็นับถือพระพิคเนตอะเนาะ
ก่อนจะทำการใดค่ะก็จะมีพิธีบวงสวงเทพแห่งศิลปะ
ความรู้การแสดงอะไรแบบนี้แหละตามความศรัทธาของหลายๆคนนะคะ
พวกเราก็มีความเคารพเหมือนกันนะคนก็เข้ามาแห่ชมความงดงามของเธอนะคะเยอะเลย
ทั้งยังร่วมอนุโมทนาด้วยนะคะในการไล่รำบวงสรวงของเธอในครั้งนี้
คุณผู้ชมดูสิพิธีเจิมเนี่ยมันมีมนต์ขลังแล้วไม่ใช่ใครเจิมได้ง่ายนะ
ดูลายเส้นซะก่อนมันต้องเป๊ะจริงต้องแบบได้องศาเป็นยอดขึ้นมาอย่างนี้
มันถึงจะมงคล เออนะคะแหม นี่ความสามารถหลากหลายเนาะ
ก็ได้เต้นก็ได้เล่นไอซ์สเก็ตได้หูเก่งจังเลยอะ สุดยอดมาก
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ